คุณผู้ชมค่ะเวลาแป๊บเดียวเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งปีหนึ่งปีของการสูญเสียอีกหนึ่งคนคุณภาพของวงการบันเทิงค่ะคุณแตงโมนิดานั่นเองนะคะ
แต่ว่าเธอยังคงอยู่ในใจของทุกคนแล้วก็อยู่ในความทรงจำของคนที่รักเธอนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนเธอด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนอกจากเหล่าเพื่อนสนิทไม่ว่าจะเป็นโมอามีนา มีการโพสต์ภาพแล้วก็ลงคลิปแสดงความอาลัยคิดถึงพี่สาวคนนี้ค่ะ
พร้อมด้วยเพื่อนสนิทก็ยังเดินทางนำดอกไม้สีขาวนะซึ่งก็เป็นสีที่คุณแตงโมชื่นชอบ
รวมไปถึงตุ๊กตาม้ายูนิคอนสีขาวด้วยค่ะ
เอาไปวางไว้ที่หน้าบรรจุอิตของบรรจุอัฐิของคุณแตงโมค่ะ
ที่สารากเวทิตาระเบียงอาลัยคริสตจักรเมทอดิสรังสิต
และชาปนสถานที่จังหวัดปฐุมธานีนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะเธอก็ยังซื้ออาหารไปบริจาค
สถานรับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจรจัดอีกด้วยค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าสาวแตงโมเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตนั้น
เธอเป็นคนที่รักน้องแมวแล้วก็รักน้องหมาอย่างมากนั่นเองค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะเพื่อนก็เลยร่วมกันทำ
สิ่งที่สาวแตงโมชื่นชอบให้ค่ะ
และอีกหนึ่งเพื่อนสนิทในวงการอย่างสาวพิงกี้สาวิกา

เคยได้ถ่ายไว้กับสาวแตงโมเมื่อครั้งที่ร่วมงานด้วยกัน

แล้วก็คิดถึงเพื่อนผู้ล่วงลับเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนทางด้านหนุ่มคนรักนะคะคุณเบิร์ตค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีการไล่โพสต์ภาพต่างของตัวเองกับสาวแตงโม
รวมไปถึงสถานที่ที่ตัวเองและสาวโมเคยไปเที่ยวด้วยกัน
พร้อมข้อความที่แม้ว่าจะเป็นประโยคสั้น
แต่อ่านแล้วก็หลายคนบอกว่ายังจุกหัวใจอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครบปีแล้วที่นางจากไปนะคุณเบิร์ตบอกไว้แบบนี้
เหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเบิร์ต
แล้วก็บอกเหมือนกันเลยค่ะบอกว่าคิดถึงสาวแตงโมนั่นเองค่ะ
ส่วนในช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
พี่ต่อยดายศพี่ต่อยเป็นพี่ชายของคุณแตงโม
นำดอกไม้สีขาวหนึ่งช่อนะคะมาวางไว้อะไรน้องสาว
บอกว่าถึงจะผ่านไปแล้วหนึ่งปีก็ยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ยังรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เดินทางผ่านบริเวณเส้นทางนี้นะคะ
ที่ผ่านมาค่ะพี่ต่อยเล่าให้ฟังบอกว่าเคยฝันถึงคุณตังโมสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าน้องสาวมันนอนอยู่ข้าง
แล้วก็บอกพี่ต่อยว่าโมสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง
ส่วนอีกครั้งค่ะฝันเหมือนกับว่าเดินไปด้วยกัน
แล้วแตงโมเนี่ยก็หันมาถามพี่ต่อยแต่ถามถึงพี่เบิร์ตนะ
บอกว่าเบิร์ตเป็นยังไงบ้างซึ่งก็อยากจะบอกน้องสาวนะคะ
ว่าทุกคนยังรักแล้วก็เป็นห่วงแตงโมเสมอ
แตงโมยังอยู่ในใจของทุกคนนั่นเองค่ะ
ก่อนที่จะพูดคุยกับโมอามีนาด้วยนะแล้วก็กลุ่มเพื่อนของน้องสาว
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะพี่ต่อยก็นำดอกกุหลับสีขาวเนี่ย
เอามาวางหน้ารูปแตงโมเหมือนกับเพื่อนนั่นเองค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะ
แฟนคลับส่วนใหญ่ก็จะมีการนัดหมายจัดงานรำลึกครบรอบหนึ่งปี

ซึ่งก็เป็นวันที่พบร่างอันไร้วิญญาณของเธอนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แจ๊กกะรีนนะคะเขาจะไปนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ